เราก็เลยไปหาคุณแม่ของเอ็มอีกครั้งหนึ่ง

ว่าเออทราบข่าวลูกชายไหมคุณแม่บอก
ก็รู้แล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ว่าอยู่ที่สอนอไหน

บอกว่าเออแม่รู้หรือยังว่าเอ็มเนี่ย

แม่บอกโอ้โหยิ่งอยากไปเยี่ยมใหญ่
แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่เรือนจำไหนนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่
ซอยฮาทายราชยี่สิบห้านะครับ

ชื่อว่านางรำไพสิงโหนะครับ

เอ็มเนี่ยถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปแล้วนะ นางรำไพก็บอกว่า
ตั้งใจจะไปเยี่ยมลูกชายที่สอนอบึงกลุ่ม ตอนนี้ก็รู้แล้ว
ทราบข่าวแล้วว่าลูกชายถูกนำตัวไปฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำทันทีจึงรู้สึกเป็นห่วงลูกชายมาก
เพราะกลัวว่าลูกจะถูกทำร้ายร่างกายในคุกอืม
เนื่องจากคดีที่ลูกก่อเหตุนั้นเป็นคดีรุนแรงเป็นการทำร้ายผู้หญิง
ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมรับไม่ได้ เมื่อวานนี้ลูกสาวคนโตซึ่งเป็นพี่สาวของเอ็ม
โทรศัพท์มาสอบถามพร้อมกับบอกว่าไม่สามารถมาเยี่ยมน้องชายได้
แล้วก็เป็นห่วงก็เลยฝากแม่เนี่ยให้ไปเยี่ยมน้องแทนให้หน่อย
แต่แม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยตอนนี้อยู่เรือนจำไหน
ถ้ารู้จะรีบไปเยี่ยมทันทีผู้สื่อข่าวเราก็บอกไปแล้ว
อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับซึ่งแม่ของนายเอ็มชัยชนะบอกว่า
หากเจอหน้าลูกก็จะบอกว่าเป็นห่วงมากแต่ไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นถ้าไปเยี่ยมเนี่ย
ลูกชายจะอนุญาตให้ตนเข้าเยี่ยมหรือไม่เพราะก็ไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร
ไม่ยอมคุยกับตนเลยไม่ยอมคุยกับแม่เลยตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ครั้งล่าสุดที่คุยกันคือตอนที่นำกระดูกของบรรพบรุษไปลอยอังคาร
ลูกชายคนเดียว หนูรักลูก แต่ลูกเดินหน้าไปลูกอย่าทำผิดอีกนะ
ก็ดูเหมือนว่าแม่ของเอ็มเขาก็จะ
แต่เอาเป็นว่าเราก็แจ้งไปแล้วว่าลูกชายเนี่ยอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ทั้งสองก็บอกว่าไม่ได้คุยกันเลยนะ
คุณแม่เขาบอกว่าไม่ได้คุยกันเลยตั้งนานแล้วยังไม่ได้คุยกัน